จะเข้าคุกก็บอกดีก็ได้
แหมผู้ชายคนหนึ่งที่แกล้งเคราะห์ชายภูมิ
ขับรถมามาเจอด่านตรวจคัดกรองโรคโควิด
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำคือจอดรถเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไปเอาบ้องมาค่ะ

มานั่งสูบต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่เลยนะจ๊ะ
แล้วก็บอกว่าอย่าเข้าคุกอย่าเข้าคุก

สักอะไรเมือกเมือกอะ เนี่ยผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
กลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะสดร้อนค่ะ
ขณะที่นายเรืองฤทธิบุญกันกำนันตำบลโคกรุง

อาสาสมัครอสมปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดคัดกรอง
เฝ้าระวังการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
จุดนี้ก็คือบริเวณถนนหน้าโรงเรียนบ้านโคกุง
จู่รถกระบะคันนี้ค่ะทะเบียนขอไข่คอควาย
ภูเก็ตญาติใครดูไว้ด้วยนะคะ
วิ่งเข้ามาจอดบริเวณหน้าด้านหน้าของด่าน
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบปี
หมวกแก๊กสีขาวแบบนี้ไม่สวมเสื้อมา
แล้วก็นุ่งกางเกงกีฬาขาสั้น
ลงมาเลยค่ะแหมยังโชคดีหน่อย
หน้ากากอนามัยเปิดประตูรถลงมา

วกมาแล้ววนไปพูดอะไรฟังหน่อยจ้
นะครับมาจากไหนครับ

ก่อนหน้าจะมาตรงหินมาจากไหนครับ

มาจาก มาจากใต้จังหวัดไหนครับ อะ

ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมยังไม่หมด

นายมนตรีเทพมงคลกุลอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวบ้านหมู่สามตำบลโคกรุงค่ะ
ระหว่างที่คุยกับเจ้าหน้าที่สักพักหนึ่ง
มนตรีก็เดินกลับไปไปเอาบ้องมาค่ะ
เนี่ยสีฟ้าที่เราเบลอค่ะ
เอามาหั่นกัญชายัดใส่กระบอกลงไป
แล้วนั่งดูดกัญชาต่อหน้าต่อตาเลย
นั่งหน้าตาเฉยค่ะกลิ่นกัญชาลอยอบอวนไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
จากนั้นเอาล่ะน่าจะเมากัญชา

รู้แล้วโถมนตรีทำขนาดนี้ไม่มีความผิดก็ไม่ใช่แล้ว
มนตรีจ๋ามนตรีบอกว่าตัวเองมีความผิด

ค่ะ มอบตัวกับกำนันเลย
กำนันเรืองฤทธิ์โทรศัพท์เลยโทรแจ้งสายตรวจประจำตำบล

ตำรวจทำการตรวจค้นรถของนายมนตรีอีกครั้ง
พบว่ามีของกลางในการทำความผิด
กัญชาแห้งเขียงมีดหั่นกัญชา

สมใจนึกสมใจอยากแล้วนะมนตรี
ตำรวจควบคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติด
เบื้องต้นฮ่าไม่รอด
ยาเสพติดมีไหมมีแน่นอน

คือมียาเสพติดประเภทห้าไว้ในครอบครอง

แล้วนำตัวมนตรีส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

มนตรีนะคือให้ตำรวจตรวจปัสสาวะตั้งแต่เริ่มต้นมนตรีจบแล้ว
ไม่ต้องลงทุนลงแรงขนาดนั้น
แล้วชีวิตข้างนอกมันไม่ดีเหรอคะอยากเข้าไปมีชีวิตแบบที่ไม่มีอิสระเหรอคะ